มาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ศาลได้มีการออกหมายเรียกหญิงไก่
ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หญิงไก่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจที่สนประชาชื่นแล้วนะคะ
ส่วนทางพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
ก็ได้มีการรวบรวมเรื่องของสำนวนคดี
หญิงไก่ได้มีการไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับอดีตลูกจ้าง
คดี แล้วก็ส่งสำนวนเหล่านี้ไปให้ทางตำรวจกองปราบปรามในการตรวจสอบครับ
ส่วนก่อนที่หญิงไก่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาก็เดินสายค่ะ

ร้องเพลงนะจ๊ะเขาไม่เครียดจ้ะ

เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อย ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่สื่อมวลชน
ได้รับการส่งต่อมาจากคนสนิทของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
ในจ้างที่ถูกอดีตลูกจ้างแจ้งความในคดีแจ้งความเท็จ
เป็นคลิปของหญิงไก่ร้องเพลงไก่จ๋าของสายันสัญญา
คลิปนี้ถูกเผยแพร่เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากสารอาญาไม่อนุมัติออกหมายจับ
ในข้อหาแจ้งความเท็จแต่ออกหมายเรียกแทนนะคะ
หญิงไก่ก็ดูเขายังดูอารมณ์ดีอยู่นะคุณพิรวัตรคุณโรสลิน

เราจะปล่อยเสียงไหมหรือว่ายังไงไม่ปล่อยเสียงดีกว่านะ

ก็ไม่ได้วิตกอะไร คุณผู้ชมก็ยังร้องเพลงอยู่ก็เดินสายทำบุญค่ะครับ
หญิงไก่เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปทำบุญไหว้พระวัดสำคัญต่าง
โดยเฉพาะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช
พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิศนุโลกนะคะ
หญิงไก่เขาสาบานเลยนะ สาบานกับพระพุทธชินราชบอกว่า ครับ
ถ้าเขากล่าวเท็จใส่ร้ายคนอื่น

และตัดเพราะว่าถูกสังคมตัดสินว่าเป็นคนผิดไปแล้ว
ตอนนี้เหลือที่พึ่งสุดท้ายก็คือสารยุติธรรมเท่านั้น
แล้วก็เตรียมที่จะฟ้องกลับทุกคนที่กล่าวหาเธอค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกเอกกรบุษบาบดิน
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย
ก็บอกว่าถ้าศาลยังไม่อนุมัติออกหมายจับหญิงไก่
ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็จะไปดำเนินการอะไรไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ายังคงทำให้เป็นผู้ที่สามารถทำเรื่องขอเดินทางไป
ผ่านด่านพรมแดงไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ตามปกติ
เหมือนบุคคลทั่วไปเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีหมายจับออกมานะคะ
ส่วนกรณีจะมีการจับกลุ่มได้เนี่ยต้องมีการออกหมายจับแล้ว
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งรายชื่อบุคคลที่ถูกออกไหมจับ
แบล็คลิสต์ไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองต่าง

ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ก็ยังคงเดินทางได้ตามปกติ

แต่ก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อย
ขณะที่ความคืบหน้าในการสืบสวนคดี
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกสามารถพรมชาติ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
นำข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดในคดีของหญิงไก่
คดีที่แจ้งความไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
มอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบรามทั้งหมดแล้วนะคะ
ส่วนที่นางสุกัญญาสิริม่วงอดีตลูกจ้างของหญิงไก่
ที่อ้างว่ามีตำรวจสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
เข้าพบหญิงไก่หลายครั้ง
และมีพฤติกรรมข่มขู่ให้รับสารภาพในคดีลักทรัพย์นั้น
พันธุ์ตำรวจเอกสามารถยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตามขั้นตอน
แต่เพื่อความโปร่งใสและเพื่อความเป็นธรรม
ก็จะมีการตรวจสอบรายละเอียดคดีทั้งหมดค่ะ